ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรน่าเห็นใจเหลือเกิน

เป็นพังผืดขึ้นเต็มตัวเลย

คือมันยึดจนจะยกยกมือไม่ได้แล้วนะฮะเนี่ยครับ

มันเป็นมีน้ำเหลืองออกด้วย
ต้องเอาผ้าพันแผลปิดเอาไว้ก๊อฟต้องเบือนหน้าหนีเลย
ที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่แปดหมู่สิบตะบนบ่อท่า
อำเภอขานุวรรักษบุรีนะครับที่กำแพงเพชร
พบนายบุญยฤทธิเทพเผาหรือว่าออสอายุยี่สิบสองปี
คุณออสมีสภาพร่างกายที่ไม่ปกติ
ตามตัวมีพังผืดตะปุ่มตะป่ำอยู่ทั่วตัวเลย
จนมันตึงนะครับมันดึงมันล้างมันตึงไปหมดทั้งตัว
หลายจุดนะฮะอย่างที่บอกก็คือเป็นแผลเน่า
มีน้ำเหลืองมีหนองต้องเอาผ้าปิดแผลไว้น่าเห็นใจทีเดียว
ด้านนายอิงเทพเผาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีพ่อของคุณออสเนี่ย
เล่าบอกว่าเดิมนะคุณนักข่าวออสเนี่ยปกติดีแหละแต่ว่าเป็นเด็กพิเศษ
ไปโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนของเด็กพิเศษที่จังหวัดนครสวรรค์
ต่อมาช่วงที่เรียนปสี่เนี่ย ออสเป็นแผล
เป็นคล้ายฝีเล็กที่คางด้านขวา
จากนั้นก็ลุกลามเรื่อยลุกลามเรื่อย
โรงเรียนก็ดีนะพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
หมอก็ให้ยามาทาให้ยามากินแต่อาการยังลุกลามไปเรื่อยครับ
โรงเรียนจึงบอกว่าโอ้โหช่วยกลับ มารับไปรักษาที่บ้านเถอะ
หลังจากที่กลับมาบ้านอาการมันยิ่งลุกลามมากขึ้นนะคุณผู้ชมครับ
ต้องพาไปหาหมอตลอดเพราะแผลแห้งอะ
แห้งมันก็เป็นแผลเป็นพอเป็นแผลเป็นมันก็เป็นพังผืด
เกาะติดกันเป็นพืชตะปุ่มตะป่ำแบบนั้นมานานกว่าสิบปีแล้ว

จนขณะนี้นะครับ ตัวท่อนบนเนี่ยนะฮะคือหมดแล้วนะครับ
แต่ช่วงล่างยังไม่เป็นมาก
บ้านเนี่ยบ้านอยู่นะครับที่อบตสร้างให้เนี่ยอยู่ที่ พื้นที่ของวัดโป่งขาม
ก็มีรายได้จากเงินผู้พิการเงินคนชราแต่มันไม่พอใช้หรอกครับ
เมียของทางคุณอิงเนี่ยนะนะฮะคือบอกว่าเป็นออทิสติก
จึงไม่มีเงินที่จะพาลูกชายไปหาหมอ
แต่ละวันเมียก็ต้องไปช่วยงานที่วัดแลกข้าวมาจากหลวงตา
มากินประทังชีวิตกันก็วิงวอนคนใจบุญนะฮะอย่า
ถ้าอยากจะช่วยนะครับคุณผู้ชมครับหรืออยากจะแนะนำช่องทางการรักษาเนี่ยครับ
มีหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยอยู่ด้วยนะครับ
มีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยครับคนไทยด้วยกันครับ